ล่าสุดค่ะเขาออกมาโพสต์ภาพสุดอบอุ่นสี่คนพ่อแม่ลูก
เห็นแล้วต้องบอกว่าอดยิ้มตามไม่ได้เลยจริงเป็นภาพแรกแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
ก็มีโมเมนต์สุดน่ารักอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้มาให้เราได้เห็นกันนะคะ
ให้แฟนได้หายคิดถึงอีกด้วยค่ะ
เห็นแล้วก็มีความสุขนะคุณนะเป็นภาพที่อบอุ่นมากนะคะ
หลายคนก็เฝ้ารอแหละกว่าสามสิบวันที่ทั้งคู่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ทำทรงผมเดียวกันเป๊ะมัดจุกสุดน่ารักตามภาษาพ่อลูกนะคะ
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าให้น้องเดมี่หาช่างตัดผมให้แดดดี้ด่วนค่ะ
ส่วนเรื่องจะออกมารับงานเร็วนี้ไหมทั้งคู่เผยว่า
ขอกักตัวต่ออีกสองสัปดาห์และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
นี่เขาก็เพิ่งจะหายดีก็เลยต้องกักตัวต่ออีกสิบสี่วันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้เราเองก็ต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ
อย่าเพิ่งประมาทตั้งกาดรับเอาไว้ให้ดี
ใช่ค่ะสังเกตไหมทั้งคู่อยู่บ้านก็ใส่แมสนะปิดปากตัว
ใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ลูกด้วย คุณผู้ชม